ก็คือที่มีลูกสะพ้ายนะเอามีดไปปักอกแม่สามีชาวเกาหลีใต้เสียชีวิต
ก็สืบไปสืบมาโอ้โหสะเทือนใจนะ
กลายเป็นสามีซึ่งเป็นลูกของผู้ตายนี่แหละ
วางแผนกับเมียไปฆ่าแม่ของตนเองคุณผู้ชมเพื่อหวังสมบัติ
แล้วก็โกรธแค้นแทนเมียที่ถูกแม่ดุด่า
คือผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นลูกแท้เนอะเป็นลูกบุญธรรมของผู้ตายนะครับ
แล้วก็มาร่วมมือกันกับเมียในการฆ่าแม่ตัวเองนะฮะ
คือก่อนหน้านี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาใช่ไหมคะ
เรานำเสนอข่าวลักษณะก่อนหน้านี้เนี่ย

ลูกสะพ้ายก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับแม่สามี
แล้วก็ใช้มีดปักอกแม่สามีตายคาเตียง

สุดท้ายคดีพลิกนะคะเพราะว่าหลักฐานเด็ดที่มันออกมาล่าสุดเนี่ย
มัดชัดเจนเลยว่าจริงแล้วนายไบรอันซึกก็คือ
ลูกบุญธรรมเนี่ยไปร่วมกับเมียตัวเองเนี่ย
ฆ่าแม่บุญธรรมเพื่อหวังสมบัติ
นั่นสิฮะทีนี้ตำรวจภูทรแม่ปิงก็ได้ควบคุมตัวนายบรายอาลีอายุห้าสิบสี่ปี
ชาวเกาหลีใต้แต่ว่าเป็นสัญชาตินิวซีแลนด์
ก็ไปขออำนาจฝากขังต่อสารจังหวัดเชียงใหม่
ฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
ในคดีที่นางจุงจาอันอายุ เจ็ดสิบหก ปี ซึ่งเป็นแม่ของนายไบรอันนี่แหละ
ถูกมีดแทงหน้าอกเสียชีวิตอยู่บนเตียงภายในบ้านจัดสรรที่เช่าเอาไว้

หลังเกิดเหตุตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่กงศูนย์เกาหลีใต้ประจำประเทศไทยที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปร่วมกันสอบสวน แล้วก็แปลจดหมายสองฉบับที่ไบรอันลีลูกชายของผู้ตายถือรอตำรวจอยู่

พร้อมอ้างว่าเป็นลายมือของนางสาวซองฮีปาร์คอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นภรรยา
โดยจดหมายที่เขียนด้วยหมึกสีน้ำเงินระบุ
ว่าเป็นคนลงมือฆ่าแม่สามีด้วยความคับแค้นใจที่ชอบดุด่าแล้วก็มีปากเสียงกันมาตลอด
จึงใช้มีดทำครัวแท่งจนเสียชีวิต
และจดหมายหมึกสีแดงเขียนหลังจากก่อเหตุแล้ว
โดยระบายความในใจถึงสาเหตุที่ทำลงไป
พร้อมขออภัยสามีและผู้ตาย
จากแนวทางการสืบสวนสอบสวนสอบประคำนายไบรอันลีให้การกับตำรวจผ่านล่ามกงสุลก็ทราบว่า
นางจุนจาอันอายุเจ็ดสิบหกปีผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เป็นแม่แท้ของนายไบรอัน
แต่เป็นแม่บุญธรรมที่ชุบเลี้ยงนายไบรอันมา
และผู้ตายเองก็ฐานะดีมีอพาร์ทเมนต์ให้เช่าหลายแห่งในเกาหลีใต้แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์
ช่วงหลังผู้ตายไม่สบายเป็นโรคอัลไซเมอร์ก็มาขอพักอาศัยด้วย
แล้วก็ขอคือเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน
คือมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันกับลูกสะพ้ายกันเป็นประจำ
จนสุดท้ายก็ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นมา
เกาหลีประจำจังหวัดเชียงใหม่พบพิรุธหลายอย่างเหมือนกัน
นอกจากนี้ตำรวจยังไปได้คลิปกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน พบว่าไรอันลีกับภรรยา
ให้ช่วยแจ้งกู้ภัยไปรับตัวแฟนสาว
ซึ่งบาดเจ็บมีบาดแผลถูกตีที่ศีรษะ

คล้ายกับการโต้เถียงกันเล็กน้อย

ลูกชายบุญธรรมมีส่วนร่วม
รู้เห็นในการวางแผนทำร้ายคนตายด้วย
คือข้อความที่เขาเถียงกันกับภรรยาเนี่ย
มันบ่งบอกได้ว่าเขาร่วมมือกัน

ก็คือตอนแรกยามก็คงคิดว่าเป็นเหตุการณ์ปกติ
ก็คือมีการเสียชีวิตของคนในหมู่บ้าน
ทีนี้ยามสงสัยก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือถ่าย

ก็ยังคงให้การวกวนไปหลายอย่าง
สุดท้ายก็เหตุการณ์ทั้งหมดมันเข้าข่าย

ก็เลยไปขออนุมัติศาลออกหมายจับพร้อมกับแฝด
โดยชั้นสอบสวนรายอารียังคงให้การปฏิเสธ
ส่วนภรรยายังคงนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพิง

แล้วก็ให้ตำรวจสายตรวจสพแม่ริม
เฝ้าประกบเอาไว้ไม่ให้หนีไป
หากแพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้
ก็รับตัวไปดำเนินคดี

สมเด่นแดงเครือนะฮะเป็นรองผู้กำกับการ

บอกว่าแรงจูงใจที่ลูกชายบุญธรรม
ร่วมมือกับภรรยาวางแผนฆ่าแม่ของตนเอง

ทะเลาะกันบ่อยโกรธแค้นแทนเมีย

อีกหนึ่งประเด็นคือหวังจะได้
มรดกหรือว่าสมบัติของแม่บุญธรรมทั้งหมด

มีเงินเข้าเยอะมากก็อยากได้ตรงนั้น
อันนี้ก็ต้องรอให้คดีนั้นดำเนินต่อไปนะครับ